เป็นผู้หญิงเออมันก็เป็นไปได้

ไปแอบอยู่ในห้างน้องเอ้ย

เปิดเปิดเปิดเก๊ะแล้วเก็บตังค์ใช่ไหมนี่นี่นี่

ลื้อค้นของมีค่าในร้านโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง

ทั้งสองคนนะครับเดินไปที่ประตู

เพื่อจะหนีออกจากห้างสรรพสินค้า
ในมือของน้องเนี่ยนะครับถือถุง

จะออกแล้วจะออกแล้วออกได้ป่ะออกได้ป่ะ

สรรพสินค้าในจังหวัดศรีสะเกด

คุณถีเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือที่ถูกขโมย

นะไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านนะเป็นบ้านลมอะ
เด็กเล่นอะนะ เออบ้านลมเด็กเล่นอะเอ๊ะ

นะครับคุณผู้ชม คือตรง

พอห้างเปิดห้างปิด

ขนมไปด้วยหนักแล้วลูกหลังก่อเหตุ
นะครับทั้งสองคนหนีออกจาก
เนี่ยกะว่าจะไปทางประตู
หนีไฟของชั้นโรงหนังอะพอไปดันประตู
ปั๊บสัญญาณมันดังแตงแต
แกรงแกรงขึ้นมาน้องก็ตกใจไป

หลังจากที่คุณตีเนี่ยลงคลิปนี้นะ
ครับโอ้โหคนมาให้เบาะแสเพียบเลย

กะลาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

จับตัวนะครับทั้งสองคนนี้ได้จะตอนจะไป
ขึ้นรถไฟหนีโอ้โหโทรศัพท์เฮ้ย
อะไรบ้างน้ำแข็งให้ดูอีกทีดิดู

ขึ้นไปป่ะ โอ้โห ใช่ ก็หลายหมื่นอยู่

นี่เอาไปสิบสามเครื่องเจอสิบสองเครื่อง
ว่ะ อีกเครื่องไม่เจอว่ะ อีกเครื่องไม่เจอ หายไปเครื่อง

คนรู้จักไปแล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่

หายต่อไปโอ้เป็นห่วงอนาคตจริงน้องเอ้ย
กลับตัวกลับใจได้กลับนะ ค่ะ